ช่วงท้ายเรามาติดตามกันต่อนะครับ
เป็นตอนที่สี่แล้วครับสำหรับภารกิจของกรมสรรพวุธทหารบกนะครับ
พิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
คือเรื่องของการเตรียมกำลังพลฉุดชักราชรสนะครับ
ในริ้วขบวนพระราชอิสริยยศนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็มีการคัดเลือกกำลังพลเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยมีการเตรียมออกคำสั่งให้มีการฝึกฉุดชักราชรถต่อไป

และลาไปพร้อมกันพบกันวันจันทร์กับชัดข่าวเที่ยงวันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ท่านพลตรีสอนชัยคะสำหรับการจัดเตรียมนี้มีหลักเกณฑ์ในการ
มอบนะครับให้เตรียมกำลังพล
ฉุดชักราชรถจำนวน สามร้อยสามสิบเอ็ด คน
จะแบ่งเป็นกำลังพลที่ใช้ในการฉุดชักราชรถ
ในพระราชพิธี สามร้อยหนึ่ง คนนะครับ
และอีกสามสิบคนจะเป็นกำลังพลอะไหล่
ทดแทนกรณีไม่สามารถปฏิบัติงานได้
กำลังพลจำนวน สามร้อยหนึ่ง คนนี้

กำลังพลที่จะฉุดชักพระมหาพิชัยราชรส
และ กำลังพลสำหรับจุดชัก ราชรถน้อย
ซึ่งในเลี้ยวผู้บวนเนี่ยจะเรียกว่า
กำลังพลฉุดชักราชรถพระนำ
โดยกำลังพลที่ทำหน้าที่ในการจุดชักพระมหาพิชาราชรถ
มีจำนวนทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบสอง คนด้วยกัน

ว่าจะเป็นกำลังพลฉุดชัก
ซึ่งประจำเชือกฉุดชักราชรถ
ซึ่งมีจำนวน สองร้อยสิบหก คน
และมีกำลังพลที่อยู่ในตำแหน่งของพระมหาพิชัยราชรถอีกจำนวนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่งที่ผมจะเรียนก็คือ
กำลังพลจุดชักราชรถพระนำนะฮะ
ในจำนวนนี้รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยจะมีทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า คนด้วยกัน
ใน เจ็ดสิบเก้า คนก็จะเป็นกำลังพลที่ทำหน้าที่ประจำเส้นเชือกนะครับ
จำนวนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน
และอีกห้าคนก็จะเป็นกำลังพลที่อยู่ในตำแหน่งต่างๆ

เราได้คัดเลือกโดยการกำหนดคุณสมบัติต่างๆของกำลังพล
ประการแรกก็คือต้องเป็นข้าราชการนะครับลูกจ้างประจำ
พนักงานราชการ นักเรียนนิสิตทหารกองประจำการ

อันนี้เน้นย้ำก็คือมีวินัยและความประพฤติดีเท่านั้น ค่ะ
และต้องเป็นเพศชายอายุไม่เกิน สี่สิบแปด ปี
ระดับความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร
แล้วก็ยังต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง

แล้วก็รวมทั้งมีลักษณะท่าทางทหารที่ดีด้วย
โดยในการฝึกนั้น ผมขออนุญาตเรียนว่า
จะแบ่งเป็นสองห่วงใหญ่ๆตามกิจกรรมนะครับ
ช่วงแรกก็คือใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือน
จะเป็นการฝึกแบบแยกการ
ซึ่งลักษณะการฝึกก็จะเป็นการฝึกลักษณะของท่าทางต่างๆ
รวมทั้งเรื่องความแข็งแรงของร่างกายด้วย
สำหรับช่วงอีกประมาณหนึ่งเดือนครึ่งหลังนี้นะครับ
ก็จะเป็นการฝึกลักษณะแบบรวมการคือฝึกร่วมกัน
ก็จะมีเครื่องช่วยฝึกซึ่งจะใช้แทนองค์ราชรถ

ทั้งนี้เพื่อความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็เป็นมาตรฐานอันเดียวกันด้วย
การฝึกในห่วงที่สองนะครับก็จะเป็นการฝึก ในรูปริ้วขบวน นะครับ
คือเป็นการประกอบริ้วขบวนต่าง
ภายใต้กรอบการปฏิบัติและการกำกับดูแลของกองทัพภาคที่หนึ่ง
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้ท่านพลตรีศักดาได้กล่าวสรุปนะคะถึงภารกิจครั้งสำคัญ
ที่ทางกรมสรรพวุธทหารบกได้มีโอกาสถวายงานอีกครั้ง

รายงานผลการดำเนินการทั้งสามส่วน
ใหญ่รวมถึงการ จัดกำลังพลในการที่จะฉุดชักในริ้วขบวน

บัญชาชั้นสูงตั้งแต่ระดับผู้บัญชาการทหารบก

ซึ่งก็ท่านก็ได้ให้ความ ห่วงใย

กับกำลังพลในการที่จะปฏิบัติหน้าที่

ในการที่ ได้ปฏิบัติงาน
กับพระราชพิธีในครั้งนี้ แล้วก็ทุกส่วนงานเนี่ยก็ตั้งใจที่จะปฏิบัติการอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อ พระราชวงศ์นะครับ คุณผู้ชมคะ
และนี่คือภารกิจสำคัญ
ของทางกรมสรรพาวุธทหารบกนะคะ

ให้รับผิดชอบส่วนที่สำคัญยิ่ง

พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ที่มาให้ข้อมูลกับทางไทยรัฐทีวีในวันนี้นะคะ